เมื่อเช้าเนี่ยที่เข้าไปทำการตรวจค้นเนี่ย
เนื่องจากว่าทางชุดสืบสวนนะครับในคดีนี้นะครับ
สืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
อย่างน้อยสองคนเนี่ยนะครับ ไป พักอาศัยนะครับ
หรือมีการไปทำกิจกรรมที่บ้านหลังดังกล่าว
หลังจากที่สามารถทำการตรวจค้นได้เนี่ยนะครับทางชุดสืบสวนก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคนที่บ้าน
ที่มีหมายค้นไป นะครับ เอางี้ฮะ อืมคือบ้านรองผบ
ผมผมนำเรียนนะฮะเราไม่ทราบว่าเป็นบ้านท่านใดนะครับ
เพราะบ้านเนี่ยชื่อบ้านก็ไม่เป็นชื่อบุคคลอื่นนะครับ
แล้วก็เรามีพยานหลักฐานนะครับทางการสืบสวนเนี่ย
พบว่า บ้านทั้งหมดที่ขอหมายค้นนะครับ
มีความเกี่ยวพันนะครับแล้วก็เป็นการขอหมายค้นเพื่อติดตามจับผู้ต้องหา
ตามหมายจับนะครับและในที่สุดเนี่ยเจ้าที่ชุด ตรวจค้นเมื่อเช้า
จุดดังกล่าวก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคนนะครับ
ไอ้ไอ้ชุดเป็นเจ้ามือหรือเป็นคนรับแทงหรือว่ามีเส้นเงินจากคนอื่นมาหา
คือเอาอย่างนี้นะครับในการกระทำผิดของผู้ต้องหากลุ่มนี้นะฮะ
มีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ มีการตั้ง กลุ่มกระทำความผิดอย่างเป็นระบบนะครับ
เริ่มตั้งแต่ผู้บริหารจัดการเว็บการพนันออนไลน์ นะครับ อืม
ซึ่งก็มีตำรวจบางท่านเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องในฐานะเป็นเจ้าของ
ก็ผู้บริหารจัดการพนันเว็บออนไลน์นะครับ ผู้บริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์ก็คือคุณมีอำนาจสั่งการ
คุณก็อาจจะเป็นเจ้าของเป็นผู้บริหารเว็บนะฮะอะไรก็ตามนะครับ
ขออนุญาตใช้คำกว้างๆว่าเป็นผู้บริหารจัดการเว็บการพนันนี้นะครับ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มบัญชีม้าและจัดหาบัญชีม้า นะครับ อืม
กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีการทำธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวข้อง นะครับ
กับบัญชีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นี้นะครับ
กลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่รับผลประโยชน์
จากบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเว็บพนันนี้ ซึ่งเจ้าที่ตำรวจ แปด คนเนี่ย
แต่ละคนก็เกี่ยวข้องไปแต่ละแต่ละ พฤติการของ ตัวเอง สี่ สี่กลุ่ม
บางคนก็เกี่ยวข้องกับกลุ่มหนึ่งบางคนเกี่ยวข้องกับกลุ่มสอง
บางคนเกี่ยวข้องกลุ่มสามบางคนเกี่ยวข้องกลุ่มสี่ อืม
นะครับแต่ในแปดคนเนี่ยก็เป็นเป็นผู้ที่ มีพยานหลักฐานนะครับ
เพียงพอที่จะดำเนินการดำเนินคดีเขาได้นะครับ
จนนำไปสู่การออกหมายจับนะครับ ตอนนี้ แปดท่าน ก็เป็นการสืบ
สืบสวนสอบสวนขยายผลนะครับดำเนินคดีกับผู้ต้องหาตาม
ขยายผลจากเรื่องอะไรครับท่าน จากเอ่อเมื่อประมาณปลายเดือน
ได้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีการพนันออนไลน์
และฟอกเงิน นะครับ เว็บไซต์ Betflix นะฮะและเครือข่ายอีก สิบสอง
เว็บนะครับ โดยผู้ต้องหาในตอนนั้นเราจับได้สามคนนะฮะแล้วก็จากข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนหลังจากการจับกุมนะครับ
มูลทาง เทคนิควิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ข้อมูลจากการธนาคารนะครับ เราก็สามารถมาขยายผลจับ
ออกหมายจับนะครับผู้กระทำความผิดเพิ่มเติมอีก ยี่สิบสาม คน
อ่าสามบวก ยี่สิบสาม เป็น จากเดิม สามก็เป็นยี่สิบหกคน
ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ และใน ยี่สิบสาม คนเนี่ย
เป็นข้าราชการตำรวจนะครับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ต้องหา
กลุ่มนี้แปดคนครับ ในครั้งนี้นะครับ เกี่ยวข้องที่ว่า
ไปค้น บ้านรอง ไม่ได้มี ทะเบียนบ้านเกี่ยวข้องนะครับ
แต่ว่าจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าเขาไปอยู่ที่นั่นนะครับ
เขาไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานอื่น นะครับ
ที่เชื่อมโยงนะครับจากการสืบสวนว่าเชื่อมโยงในการกระทำความผิด
หลักฐานอื่นที่ว่าคือ เรื่องอะไร ก็ ขออนุญาตหลักฐานอื่นเนี่ยมันก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับเป็น
แต่ว่ายืนยันได้แค่ว่าการตรวจค้นเมื่อเช้าเนี่ยเป็นการตรวจค้นเพื่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเป็นหลัก
และในการค้น บ้านจุดที่เป็นข่าวเมื่อเช้านี้นะครับ
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ก็เป็นการยืนยันว่าฝ่ายสืบสวนเนี่ยทำงานอยู่บนข้อมูลที่เป็นพื้นฐานความเป็นจริงนะครับ
สามารถ จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับณบ้านที่เราขอหมายค้นได้ด้วย
แต่บ้านหลังที่เข้าตรวจค้นเนี่ยการตรวจค้นมันมีพยานหลักฐานอื่นที่ว่าเนี่ย
มันเป็น ยืนยันอย่างนี้แล้วกันครับว่าปกติเนี่ยผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วย
เจ้าของบ้านมีส่วนเกี่ยวข้องไหม ตอนนี้เจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ
ตามทะเบียนบ้านก่อนนะครับ ตามหลักฐานเนี่ย อ่า
เราคงต้องสืบต่อไปนะครับ แต่ว่า ผู้ครอบครองผู้พักอาศัยนะครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกันต่อไปว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
ดงว่าเจ้าของบ้านไม่ใช่รองผบ เจ้าของบ้านที่เป็นชื่อตามทะเบียนนะฮะ
ตอนนี้เท่าที่ผมทราบจากฝ่ายสืบสวนนะครับ เป็นคนอื่นนะฮะเป็น
ชื่อบุคคลอื่น อ่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ของรองผบ ไม่ใช่
แต่ส่วนที่มีหมายจับจับกลุ่มเนี่ยมีนายตำรวจยศอะไรบ้าง
พอบอกได้ไหม นายตำรวจใช่ไหมครับ
ทั้งหมดห้า ได้รับรายงานว่าจากหมายจับ ยี่สิบสาม หมายเนี่ย
ติดตามจับกุมได้ ประมาณสิบห้าหมายแต่เดี๋ยวตัวเลขยังไม่แน่นอน
แต่ขณะนี้ที่เข้ามาดูที่บกนห้าซึ่งเป็นสถานที่รับตัวผู้ต้องหาและทำการสอบสวน
ตามที่ท่านผู้บัญชาการนครบาลกำหนดไว้เนี่ยนะครับ
นำมาส่งแล้วสี่คนนะครับ
คนหรือสี่นายฮะ

เนี้ยนะครับ แปดนะครับ เดินเนินผู้ต้องหาได้ แปดย้อนคนที่เป็นผู้บริหารจัดการเนี่ยยศพลตำรวจตรีหรือพันตำรวจเอก ตอนนี้ ยังขับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ้าราย
ที่ทาง สอบถามมาเนี่ยนะครับทางผู้สื่อข่าวสอบถามเนี่ย
ก็ยืนยันได้ว่าก็มีเจ้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปแตะทั้งสี่กลุ่มนี้
จนเข้าไปตรวจค้นถึงได้เจอท่านตามที่ปรากฏข่าว
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปค้นเนี่ยค้นเพื่อจับผู้ต้องหาตามหมายจับ
นะฮะอันนี้ยืนยันและสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วย
นะครับนะอันนี้คือเรื่องการปฏิบัติงานตามหน้าที่ของตำรวจเท่านั้นเอง
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจแต่มองว่าการสืบสวนเนี่ยฮะ
ตำรวจไม่มีข้อมูลเชียวหรือที่ว่าบ้านนั้นเป็นบ้านรองผบ ก็ผม
ผมเรียนพี่ไปแล้วเนี่ยฮะ ก็ตอบไปแล้วนะครับ
เพราะที่ที่ไม่ถูกต้อง
เรา ในชุดสืบสวนจับกลุ่มนำกำลังเพื่อไปติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ

จะต้องไปพูด นะครับเราค้นบ้าน เพื่อติดตามผู้ต้องหา
ตามหมายจับและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้ครับ